คำว่ารัก ที่เธอเขียน

ผ่านคืนวัน ก็ยังฟังตึงเสมอ
เพลงนี้นะครับเป็นเพลงแรก มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณปลา ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ครับ
ว่ารัก ที่เธอเขียนใส่ใจฉัน
ต้องใช้กี่ล้านหยดน้ำตาลดจึงจะหาย
เพลงนี้ทำให้เสียน้ำตาแต่ทำให้ได้ตังค์ค่ะพี่ปลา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

ถ้าคิดว่าจะสู้แค่นี้หยุดแค่เพลงที่สองนี้

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ใช้ค่ะ ใช้นะครับ

รับสองหมื่นแล้วกลับบ้านกันเลย

มีรายการไหนเขาให้กันง่ายอย่างนี้ไหม

แผ่นไหนครับ

แผ่นที่หนึ่ง ตัวช่วย ของคุณปลาในเพลงที่สองนี้ก็คือ

เป็นยังไงพี่ป๊าที่รัก
เอาละเริ่มเริ่มลังเลแล้วเริ่มลังเล อินโทรเพลงนี้มันยั่วใจคนหมดหนี้อย่างเราไหม เอาเป็นว่าเพลงนี้เพลงนี้ กับสองเพลงที่ผ่านมา เทียบกันอะเพลงไหนยากที่สุด
อันอันนู้นยากฟ้านี้ ค่ะ อันนี้ง่ายกว่านะ คือเราร้องได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ในร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ปา เอาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ว่าอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยชัวร์ เนื้อนะ ค่ะ
เพลงนี้ไม่มี สะกิดจงสะกิดใจอะไรร้องสบายรู้สึกมันจะเป็นเพลงสนุกสนุกนิดนึง ไหมครับ นะ เอาล่ะ
ตัดสินใจให้ดีนะ พี่ปลาอันนี้ฝันฝันกันสมมุติฝันฝัน ร้องได้เลยสี่หมื่น
เงินสี่หมื่นพี่ปาทำอะไรได้มั่งเนี่ย สองหมื่นก็เยอะแล้วนะสี่หมื่นละ จะไป
มีโครงการอะไรยังอยากจะไปโบกปูน โบกปูนที่ไหนคะโบกปูนที่ร้านครับ
มันจะได้ไม่มิ่นขาว อืม ทำอะไรได้อีกสิ ไม่ใช่ค่ะทำทำให้พื้นมันเรียบ
แล้วพอนั้นเราลาดน้ำไปมันจะได้แบบไม่เหม็นไม่เหม็นเพราะว่าที่มันเป็นมันเป็น
วันนี้เป็นดินอยู่ค่ะอ๋อเวลาลาดแล้วมันก็จะซึมเข้าไปในดินแล้วมันก็จะเหม็นอยู่ตรงนี้ค่ะ
สี่หมื่นนี่ยิ้มเลยอะยิ้มไหมสี่หมื่นเนี่ยเยอะไหมพี่ปลาสี่หมื่น เยอะค่ะเยอะมาก ปูนล่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวก็ต้องคิดไปในทางลบด้วยนะเผื่อใจไว้เอาล่ะ
ตัดสินใจให้ดีนะ ฟังอินโทรไปแล้วครับคุณปลาสำหรับเพลงที่สาม
มูลค่าสี่หมื่นบาท คุณปลาครับ จะสู้หรือจะหยุด
สู้ หรือหยุดครับ
สู้ค่ะ สู้ครับ
การสู้ในครั้งนี้คุณป่าเห็นสีหน้าของความหวัง และมีกำลังใจ
กำลังใจดีกว่าสองเพลงแรกเยอะมากเลยนะคะ ขอให้โชคดีฮะคุณป้า
แต่ตอนนี้มีตัวช่วยอยู่จาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า
ดีดีไอบูพาวเวอร์เหลืออีกสองแผ่น ใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ค่ะ ใช้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เลือกได้คือแผ่นที่สอง สาม สี่ ห้า หก แผ่นไหนครับ
เห็นเชียร์คุณแม่หมายเลขอะไรคะ?

นะฮะลูกชายเชียร์หมายเลขสี่เห็นคุณก้อยด้วย
ขึ้นอยู่กับคุณปลาแล้วนะครับแผ่นไหนครับ

ค่ะ
ตามที่ ลูกชายสุดที่รักได้เชียร์ไว้
ไม่รู้ว่าจะซื้อลอตเตอรี่ถูกอีกหรือเปล่านะครับ
เลือกครั้งแรกได้ไปแล้ว
ครั้งที่สองนี้นะครับแผ่นที่สี่ตัวช่วยก็คือ

ฉลากออมสินอะไรอย่างนี้เคยซื้อบ้างไหมฮะ

เคยซื้อแต่มันไม่ถูกค่ะ

เพลงเก่งของคุณครับ สุดยอดสุดยอดเลย คุณปลา คุณปลามีเวทมนต์
เป็นแม่หมออะไรหรือเปล่าครับเนี่ยคุณปลา เพลงอะไรคะพี่ปลาที่ให้ไว้กับทางรายการ

จะขอก็รีบขอตอนนี้คุณปลาได้ร้องเพลงเก่งของคุณปลาเอง

ตัวช่วยได้อีกหนึ่งตัวนะครับคุณปลาครับ จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ต่อค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือร้องเพลงเก่งของตัวเอง

ถ้าร้องเก่งจริงนะฮะ
ไม่ผิดเลยแม้แต่คำเดียว

มูลค่าสี่หมื่นบาท

และเป็นสะดวกใหม่

วันจันทร์ น้อง
หวั่นไหว หวั่นใจ ผู้ชายรูปหล่อ
อายเพื่อนอายแม่อายพ่อ
และกลัวจะลอกเกอร์เหมือนสายบัว
น้องอายเขานัก คนชักนินทากันทั่
ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว
เพราะว่าใจของพี่หนักหนา
จะขอก็รีบขอ
อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิ

เพื่อรับรองเหมือนเดิม

ได้แน่นอนแต่ใน

ถึงช่วงสำคัญที่
สุดแล้ว รอ ฟังคำว่า ได้

เอาละครับคุณผู้ชมทางบ้าน

มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณปลาร้องได้หรือว่าร้องผิด
เพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่นบาท
คุณปลา ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต